ลูกหลานนาเธอ ร้องใจมาถวายพรชัย ยอพระขอบารมีไทยช่วยดวงใจปราบปลื้ม
ถวายพระเจ้าโก

ให้ดอก

ใด ขอก

เจ้ากล่าวสนอง ไม่ว่าของใดพลาดเกินขาดไปบ้าง
ก็ไปยืนร่วมพิธี บ้านกลางตำบลเชียงกก อำเภอปากชมของจังหวัดเลยของเรานะครับ

ส่วนร่วมนะครับ

สวัสดีทุกคน
จงประทานพร ให้กับข้าพเจ้าทั้งหลาย สมิทผล ทุกประการ ขอสัญญา
สัญญากับองค์เจ้าปู่ศรีสุโธ และแม่ย่าศรีปทุมมา และแม่ย่าศรีปทุมมา จะทำดี บูชาพระคุณ องค์เจ้า จะทำดี บูชาพระคุณ
ปู่ แม่ย่าศรีปทุมมา ขอองค์เทพเทวา มาเป็นสักขีพยาน ต่อหน้าองค์เจ้าปู่ แม่ย่าศรีปทุมมา ขอองค์เทพเทวา

ที่จะพยายามทำข่าว ปิดตำนานคำชะโนดและปิดตำนานผีจ้างหนัง
ซึ่งโด่งดังมากว่า สามสิบ ปี ตำนานผีจ้างหนังและคำชะโนดอยู่คู่กันมานะครับ
ทุกคนรู้จักดีให้ความศรัทธาความเชื่อนะครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องแบบนี้เราก็ ให้ใช้วิจารณญาณนะครับ
ในการรับชมรับฟังนะครับ ทุกคนมีความเชื่อมีความศรัทธา
ถึงได้มา อ่ากราบไหว้พ่อปู่ศรีสุโธในวันนี้นะครับ